ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปแก้บนที่ไหนดี

สำหรับวันมรือนี้วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก็จะเป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยซิ
ว่ามันมีอะไรน่าสนใจในพื้นที่ไหนกันบ้าง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ

หลังได้รับแจ้งว่ามีแมวถูกรถเฉียวชน

รถเนี่ยจอดอยู่ริมถนนพระยาสัจจาในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี

ขันน็อตเอ่ยหรือกันชนเอ่ย

นายสัญชัยศิลาแสงรุ้งเจ้าของรถเนี่ยเล่าบอกว่า

แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันมีแมวตัวนี้วิ่งมาหาแล้วก็นอนอยู่หน้ารถ

แต่พอดีเขาต้องรีบไปถ่ายรูปรีบไปทำงานก่อน

พอออกมาก็เห็นว่าแมวไปซุกตัวอยู่ในห้องเครื่องยนต์ของรถแล้ว
สตาร์ทเครื่องไม่ได้แน่นอนแมวตายแน่นะคะ
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
แมวตัวนี้น่าจะเป็นแมวมีเจ้าของเพราะมันมีปลอกคอด้วยค่ะ
ส่วนตัวเขาก็เลยคิดว่าเจ้าเหมียวมาให้โชคเขาแล้วล่ะ

มันมองไม่เห็นทะเบียนรถน่ะ

ทะเบียนอยู่ไหนนะ

ทะเบียนรถเผื่อใครเห็นไม่ชัด เก้าห้าเก้าสี่ นะจ๊ะ

จากที่เคยนำเสนอไปจำได้ไหมเมื่อวานนี้
ที่ที่ฉันเพ่งแล้วเพ่งอีกดิฉันก็มองไม่เห็นผู้หญิง

แม่ตะเคียนพันธิไลที่สวนเจ็ดสิบสองพันศาตลาดร้อยปีในจังหวัดปราจีนบุรี
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยถูกกันมาหลายงวดแล้ว
ล่าสุดหนูน้อยวัยห้าขวบที่ชื่อน้องต้นกล้ามากราบไหว้แม่ตะเคียนกับครอบครัว

เฮ้ย น้องเป็นไรอะ

ญาติก็ถามว่าหนูคุยกับใครอะลูก
น้องบอกคุยกับพี่กุมารทอง

จากแม่ตะเคียนแล้วเรายังมีกุมารทองอยู่แถวนี้ด้วยหรือ
ญาติพี่น้องก็เลยถามเลยบอกกุมารทองต้องการอะไร

แต่กุมารทองบอกเลขมา

เอาเป็นว่าเป็นว่าความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ

ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไปห้ามหันกันเนาะ

เมื่อสักครู่คือรถทะเบียน เก้าห้าเก้าสี่ นะครับ

เลขที่น้องเขาบอกมาก็เหมือนกับทะเบียนรถเลยนะครับ